คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของความพยายาม
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดการปราบปรามต่าง
การประกาศสงครามก็มีมานานหลายสิบปีแล้ว

ในเมื่อเราพยายามที่จะประกาศสงครามแล้ว

เปลี่ยนมาเป็นอยู่ร่วมกันได้ดีไหม
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ปฏิเสธค่ะที่จะถอนยาเสพติดออกจากบัญชียาเสพติดนะคะ
แต่ก็บอกค่ะว่าเห็นด้วยที่จะนำสารตั้งต้นบางอย่าง

โดยพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ระบุค่ะว่าจากการประชุมเกี่ยวกับยาเสพติดโลกเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
ที่ประชุมมีการเสนอแนวคิดให้ยกเลิกการทำสงครามกับยาเสพติด
แต่นำยาเสพติดมาใช้ประโยชน์ทางสาธารณสุข
ส่วนตัวแล้วเห็นด้วยกับแนวคิดนี้
ที่ให้นำพืชที่เป็นสารตั้งต้น
ซึ่งอยู่ในส่วนประกอบของยาเสพติดมาใช้ประโยชน์
ไม่ควรจัดอยู่ในยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง
เพราะว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้
แต่ว่าการปราบปรามยาเสพติดก็จะต้องดำเนินการควบคู่กันต่อไปนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการมุ่งเน้นไปที่แหล่งผลิต
ผู้ค้ารายใหญ่ และต้องทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะการมองยาบ้าเป็นเรื่องอาชญากรรม

ซึ่งขณะนี้ได้แก้กฎหมายยาเสพติดแล้ว
แต่แก้ในการพิจารณาการลงโทษให้เกิดความชัดเจน
เพื่อลงโทษผู้ค้ารายใหญ่และปราบปรามแหล่งผลิตเป็นหลักมากกว่านะคะ
ซึ่งแนวคิดดังกล่าวยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ในเร็วนี้
และแนวคิดดังกล่าวไม่ใช่การทำให้ยาบ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ตามที่มีกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
และนอกจากนี้ก็เตรียมความพร้อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สัปดาห์หน้าค่ะจะมีการเรียกเจ้าหน้าที่ปปสรวมถึงกระทรวงสาธารณสุข
มาประชุมเพื่อหารือหาแนวทางที่จะรับรู้
และความพร้อมในเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยนะครับขยายประเด็นนี้เรื่องของยาเสพติดณขณะนี้เนี่ย
ก็คือมองหลักแล้วคือหนึ่งเรื่องของยกเลิกการทำสงครามกับยาเสพติด
ปรับวิธีการให้อยู่ร่วมกันได้แต่ยังคงเดินหน้าปราบปราม

คือถ้าเกิดจะใช้ประโยชน์จากสารตั้งต้นยาเสพติดบางชนิด
ต้องผลักดันยังไงต้องแก้กฎหมายยังไงบ้าง
ทั้งหมดนี้เราพูดคุยกันนะครับกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
รับผิดชอบเรื่องนี้ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับ

สวัสดีครับคุณธีรวัตรอีกสองท่าน

ครับผม รับภาระหลายเรื่องหน่อยนะครับท่านครับ ค่ะ

ยกเลิกการทำสงครามยาเสพติดแล้ว

ในหลักของการว่าสงครามยาเสพติดเนี่ย

เดี๋ยวต้องอธิบายยาวคุณมีเวลาให้ผมพอสมควรนะ

แล้วมีความต้องการที่จะให้ยาเสพติดมันหมดไปจากโลก

ทุกคนก็ร่วมประกาศในสภาชาติ
หรือหน่วยทั้งโลก
ร่วมแก้ยาเสพติดก็จะมีกรอบการทำงาน
แต่ยี่สิบยี่สิบแปด
ปีสามสิบปีให้หลังมาเนี่ยนะ
มันก็ประชุมเรื่องนี้กันใหม่
ที่นิวยอร์กเมื่อกลางปีที่แล้ว
เราก็ทุกคนจะเห็นว่าการใช้สงครามยาเสพติดการปราบ

แล้วคิดว่าพวกนี้จะหายจากยาเสพติดเนี่ยมัน

มันทางทฤษฎีทางวิชาการที่เขา
มันมันไม่มีทางแก้ได้

มันจะแก้ได้เลยถูกไหมครับ
มันก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่ไม่ใช่ไทยนะมันเปลี่ยนวิธีคิดของโลกนี้กันใหม่แล้ว
สังคมโลกโลกก็พูดมาแล้วว่ามันต้องเป็นเรื่องของสุขภาพ
เรื่องของสาธารณสุขเรื่องของเสพคือการป่วย
เรื่องของการเสพคือเป็น เหมือนเป็นโรคเหมือนเป็นการป่วยชนิดหนึ่ง
ต้องได้รับการรักษาและบำบัด นะครับและเรื่องสิทธิในการเข้าถึง ยาตัวยา
ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องยาเสพติดนั่นแหละเข้าตัวยาเพื่อใช้ในการบำบัด เยียวยาคนพวกนี้
นะครับเพราะงั้นเวลามองอย่างนี้คนที่เข้าไป ดูแลคนเป็นเรื่องนี้ ครับ
มันก็จะมองในเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการบัตรเป็นหลัก
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในในหลักของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแน่นอนมันมีเรื่องการปราบการบำบัดฟื้นฟู
แล้วก็การระบบป้องกันไม่ไม่ประชาชนไม่เข้าไปอยู่ระบบยาเสพติดมันมีอยู่แล้ว
คือปราบปรามป้องกันบำบัดยังคงแนวทางนี้อยู่เหมือนเดิม
เราต้องยอมรับว่าคุกตารางที่เราใช้ส่งคนเข้าไปเข้าไป
มันไม่ใช่แหล่งบำบัดมันต้องใช้ระบบสาธารณสุขบำบัดเขา
ให้เขาหายจากลักษณะนี้ถูกไหมครับ
นั่นคือหลักที่เขาจะใช้แล้วก็หลายประเทศเนี่ย
ประเทศที่เขามีปัญหาแบบเราเนี่ยเราเนี่ยคนล้นคุกแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอยู่ใน หนูยาเสพติดงั้นแหละ

เขาก็คิดแบบคิดแบบนี้มีการวิจัยมีทางวิชาการและประเทศ
วิเซอร์แลนด์โปรตุเกสที่เขาทำเนเธอร์แลนด์เนี่ยฉันเห็นว่าเขาทำไปหมดแล้ว

ผมถึงใช้คำว่าการจ่ายยาเสพติดเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วของของทั่วโลกทุกประเทศ
ที่มีความเห็นร่วมกันว่าเราต้องปราบปราศจากยาเสพติดมันไม่ใช่
เขาก็เลยเขาก็เลยกลับมาใช้ในหลักการในหลักการนี้ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย
คือเราต้องพูดว่าเราไม่สามารถที่ทำยาเสพติดมันหมดไปจากโลกนี้ได้
ดังที่เราจะทำเมื่อ ยี่สิบ ปีตั้งใจทำกันทุกประเทศมัน ทำไม่ได้ ครับ

โคเคนฝิ่นต้นฝิ่นต้นอะไรเนี่ย

มันต้องปลูกมันต้องใช้ตรงนี้รักษาแต่คนก็นำมา
นี่ไอ้กลุ่มพวกที่นำมาทำยาเสพติดไอ้พวกนี้
มันต้องทำลายมันต้องลงโทษอย่างรุนแรง
ต้นเนี่ยมันก็เป็นสารที่เกิดจากเรามาทำในเรื่องยาน้ำหอมเครื่อง เครื่องฟอกหนังอะไรอุตสาหกรรมหลายๆอย่าง
คือนำมาใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจได้ ทางการแพทย์ได้ท่านขออนุญาตนิดหนึ่งครับ เพราะมันต้องเห็นว่าไม่มี ทาง
นั่นหมายความว่าคือหลักการยังคงอยู่ ครับที
ผมถึงพูด ไงว่าวันนี้แนวคิดของทั้งหมดเนี่ย ดึงมาใช้ประโยชน์ดี กว่า ครับ
มันจะอยู่กับยาเสพติดได้อย่างไร โดยนะอันนี้สำคัญมากครับ ครับครับ
โดยที่ยาเสพติดมันไม่ได้เป็นพิษร้ายเป็นภัยต่อสังคม อัน นี้สำคัญมากตรงนี้ครับ
มันไม่ทำให้คนเสกคนอะไรมันมาทำลายสังคม ไม่สร้างความเจ็บปวดสังคม
เหมือนที่เราเห็นไปข่มขืนไปแล้วมันมันเป็นการสืบเนื่อง
ใจก็จะเห็น ชาวชาวบ้านยังมีสงสัยอยู่นิดหนึ่งท่านผมขออนุญาตนิดนึงครับ
อนุญาตขอประทานโทษครับชาวบ้านบอกว่าพอกระแสข่าวออกมาแบบนี้
บางคนไม่ได้ฟังท่านชี้แจงแบบละเอียดแบบนี้เองเลยตีความว่า
อ้าวงั้นจากนี้ไปแสดงว่ายาบ้าจะถูกผลักดันให้กลายเป็นยาที่ถูกกฎหมายละสิ
เอามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แล้วใครจะ ดูแลใครจะควบคุมไม่ใช่ ไม่ใช่จะเป็นถูกกฎหมายได้อย่างไร
อะเธอท่านชี้แจงครับตรงนี้ฮะ ประเด็นนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว

คือคือมันไม่มีทางที่มียาเสพติด
เพราะสารวัตถุมีฤทธิ์เนี่ย
ตอนนี้เราผลักยาบ้านี่ให้เป็นยาเหมือนกับเฮโรอีนสารชั้นหนึ่ง

เราก็คิดว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้ต้องเข้าใจเข้าใจตรงนี้ก่อน
วันนั้นไม่ใช่หรอกผมพูดละเอียด
ผมไม่ได้ว่าสื่อข่าวหลายครั้งแล้ว
จะแก้ยาบ้าให้ถูกต้องกฎหมายมันไม่ใช่

สารวัตถุมีพิษชนิดหนึ่ง
ครอบครองก็ต้องมีความผิดอยู่แล้ว

การให้นี้ก็จะเป็นคำเท่าไรน่ะ
ความคิดอย่างนี้นะสังคมโลกมันไปหมดแล้วไง
เขาเลยเรียกร้องวิงวอนว่ายกเลิกว่าห้ามพูดคำว่าสงครามยาเสพติดได้ไหม

ไม่อยากให้ทุกประเทศใช้คำว่าสงครามเย็นเพราะเป็นแนวทางที่ผิด
นั่นแหละคือสิ่งที่สังคมโลกเขาพูดกันมา
วันนี้ผมถึงพูดไงวันนี้ประเทศไทยต้องรับรู้เรื่องนี้
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราแก้ไขมา ยี่สิบ ปีเนี่ยท่านไม่เห็นอะไรดีขึ้นเลย
แล้วสิ่งที่เขาปรับปรุงใหม่ถึงวิทยาการใหม่
มันทำให้หลาย ๆ ประเทศสำเร็จมาแล้ว

กฎหมายประมวลยาเสพติด

แต่ว่ามันทำแค่ว่าการแยกแยะ
การลงโทษให้เหมาะสมกับ

การแยกแยะคนเสพคนป่วยคนเอ่อ

คน เดินเข้ามาในประเทศไทย

คุกไปสิบห้าปีหรือยี่สิบปีผมจำไม่ได้
อันนี้มันไม่มันไม่สะสมแล้วมันมัน
มันไม่ใช่วิธีการแก้ไขลักษณะนี้ไง ครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่ที่เราพยายามพูดกัน
วันนี้สัปดาห์หน้าเนี่ย
ต่างแล้วผมก็ดีใจนะสาธารณสุขสาธารณสุขเองทางอ่า
สารยุติธรรมอายการกลุ่มยุติธรรมนี้

เพราะกลุ่มพวกนี้ผมก็ไปประชุมด้วยกันมาทั้งนั้น

ผมยืนยันนะว่าเจ้าที่ทำงานเรื่องพวกนี้
มีแนวคิดอย่างนี้หมดมานานแล้วแต่ไม่กล้าพูด ครับ
กล้าที่จะออกมาให้ความเห็นและไม่กล้าที่เริ่มต้น
ผมนึกว่าประเทศไทยต้องเริ่มต้นได้แล้ว
เราจะช้าไปแล้วในเรื่องพวกนี้
เพื่อนำไปสู่วิธีการปรับ

เราต้องพร้อมทำ คือเราต้อง ผมอยากให้ยอม ครับ ได้ครับ
รับความจริงอยากให้ยอมรับในเชิงวิชาการเรื่องของความสำเร็จที่เขาทำกันมา
ครับ ได้ครับท่านครับ วันนี้เวลามีจำกัด

อาทิตย์หน้าผมจะประชุมหน่วยงานทั้งหมดแล้ว ครับผม
เพื่อจะหาแนวทางที่ทำงานกัน
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ รับหลายเรื่อง นะครับท่านสวัสดีครับ

รัฐมนตรียุติธรรมนะครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับ
สองแนวคิดหลักๆสองแนวทางหลักๆณขณะนี้แยกกันก่อน
คือเรื่องของการยกเลิกการทำสงครามยาเสพติด
แนวคิดนี้ระดับโลกเขาพูดถึงกันมานานแล้ว
คือ ยี่สิบสามสิบ ปีทำมาแล้วปราบปรามมาแล้ว
ในเมื่อไม่ได้ก็ต้องปรับวิธีการ
ป้องกันปราบปรามบำบัดยังคงมีอยู่

แต่ว่าแทนที่จะไปปราบปรามอย่างเดียว
ทำลายล้างทั้งหมดเนี่ยลองดูใหม่อีกหนึ่งแนวทางคู่ขนานกันก็คือ
ดึงประโยชน์บางส่วนจากสารตั้งต้นบางอย่าง
มาใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะในทางการแพทย์

แต่ดึงเฉพาะพืชที่เป็นสารตั้งต้นแล้วก็เป็นสารประกอบบางส่วนเนี่ย

เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีคุยกันใหม่มีประชุมกันต่อ

ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องนี้
ก็คาดหวังนะคะแล้วก็ ภาวนาว่าให้แนวคิดนี้ประสบความสำเร็จ ครับ
แล้วก็จะไม่ทำให้ยาเสพติดมีพลัง
ที่จะมาสร้างความเจ็บปวดให้กับคนในสังคมไทยอีกนะคะ